พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กเล็กเด็กอนุบาล เขาไม่สบายใจเลยบอกทำไมอะครับ
คุณครูเนี่ยปล่อยให้ลูกกัดกันกัดกันจริงคุณ กัดกันเลยค่ะ กัดกันเนี่ยนะ
เป็นแผลเลยบริเวณมือขาแล้วก็หลังเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
นี่ดูสิคือเป็นรอยเหมือนกับถูกกัดทั้งที่หัวนะที่ หูแก้มเนี่ยค่ะมือขา
แล้วก็หลัง บนร่างกายของน้องวัยสามขวบเนี่ย ผู้ปกครองเขาก็โพสต์ผ่านทาง
เฟซบุ๊ก แล้วก็ระบุข้อความด้วยนะ บอกว่าน้องเป็นขนาดนี้ใครจะรับผิด โอ้โฮครับ
ชอบดูสิน้องเพิ่งอยู่อนุบาลหนึ่งทำไมครูประจำชั้นไม่ดูเด็กปล่อยให้
เด็กคนอื่นทำน้องทำไมครูไปไหนเป็นครูได้ไงปล่อยเด็กอนุบันหนึ่งอยู่
กันเองและทำไมไม่ห้ามเด็กแล้วพาไปหาหมอแต่กลับโทรบอกแม่ให้มา
โรงเรียนด่วนให้พาน้องไปโรงพยาบาลเองพอสอบถามก็ไม่ยอมตอบว่าเป็นอะไร
โดยโพสต์นี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
ตาแต่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าครูปล่อยประละเลยใช่ไหม
เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอเมืองของจังหวัดกำแพงเพชร
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับคนโพสต์ค่ะ
คือนายนัทธวุฒิศรีคำแล้วก็เป็นพี่ชายของน้อง
ในรูปที่ถูกทำร้ายด้วยนะคะ โดยพี่ชายของน้องก็เล่าให้ฟัง
ว่าวันที่เกิดเหตุคุณครูโทรมาบอกที่บ้าน
บอกว่าให้ผู้ปกครองไปรับน้องด่วนเลยแล้วก็ไม่ได้แจ้งสาเหตุ
ทำไมต้องไปรับด่วนพอไปถึงเท่านั้นแหละโอ้โห
ที่บ้านนี่คือแทบช็อกเลยนะคะน้องมีแผลที่ตัวที่หัวที่ขาเต็มไปหมดเลย
ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นรอยกัดแต่โรงเรียนไม่ยอมพาไปหาหมอ
พอครอบครัวไปเจอหน้าน้องเนี่ยน้องร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยคุณผู้ชม
แล้วก็บอกหนูเจ็บหนูเจ็บพอครอบครัวได้ยินเสียงแบบนี้เนาะ
ลูกหลานหนูเจ็บหนูเจ็บแล้วก็เห็นรอยแผลแบบนี้นี่
หนูเจ็บหลายแผลเลยดูสิ ครับ ใช่ค่ะ ใจแทบสลายเลยนะคะ
หลังจากนั้นครอบครัวก็เลยตัดสินใจพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
คุณครูก็ตามมาแล้วก็ไม่ยอมให้คุณแม่เข้าไปฟังผลการตรวจของน้องด้วยนะ
แถมคุณครูยังเอาใบรับรองแพทย์ตัวจริงเก็บเอาไว้ไม่ให้คุณพ่อคุณแม่
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดไปแจ้งความเนี่ยจะไม่ได้รับเงินประกันจากทางโรงเรียน
ทีนี้ผู้ปกครองเขาก็คล่องใจสิอ้าวทำไมต้องเก็บใบรับรองแพทย์
ทำไมไม่ให้เข้าไปฟังผลแล้วทำไมต้องมาขู่เรื่องเงินประกันอีก
ทีนี้ครอบครัวก็ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบนะว่าทำไมคุณครูถึงปล่อยประละเลย

พอบอกแค่ว่าอยากให้พ่อแม่เข้าใจหน่อยนะ
ครูก็มีภารกิจเยอะต้องไปประชุม
บอกแบบนี้ซึ่งครอบครัวก็ติดใจว่า
การที่ครูปล่อยเด็กเล็กเด็กอนุบาลให้อยู่กันตามลำพัง

ทำไมถึงไม่มีครูพี่เลี้ยงหรือว่าครูคนอื่นดูแล
ครอบครัวนะบอกว่าไม่ได้ติดใจเด็กที่มาทำร้าย
เพราะว่าเอาจริงคุณเด็กอนุบาล
มันก็อาจจะมีการแบบเล่นกันหยอกกันแรงกัดกันแรงบ้าง
แต่คนที่คอยห้ามต้องเป็นคุณครูต้องเป็นครูพี่เลี้ยงสิ
ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ

แล้วก็เตือนพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยบอกว่าต้องใส่ใจเลยแหละ
โรงเรียนที่พาบุตรหลานไปอยู่เนี่ยเพราะเอาจริงลูกของคุณ
ต้องไปอยู่ในความดูแลของ คุณครู อยู่แบบห่างสายตาพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยไป เจ็ดแปด ชั่วโมงแบบเนี้ย อืม เออครับเออ ไม่ ได้นะ เราเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองลูกเราเล็ก เราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ มีความหวังให้ครูดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน ใช่
ไม่ใช่ว่าปล่อยเด็กแล้วเออเดี๋ยวเด็กเขาก็เล่นเล่นกันไปไม่ใช่ เด็กเกิดอุบัติเหตุล้มหัวล้างข้างแตกก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นเหมือนกัน แต่ ใช่ถ้าเกิดอันตรายมันถึงชีวิตมาจะทำยังไง

ครูก็มีภาระหน้าที่เยอะ ครูต้องไปประชุม

จริงเป็นเรื่องที่คุณครูหลายคนเนี่ยก็

บอกว่ามันไม่ใช่แค่หน้าที่การสอนอย่างเดียวไง
มันมีภาระงานอื่นงานเอกสารอื่นด้วย
คราวนี้ก็ต้องพิจารณาไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะ